คุณผู้ชมคะทานน้ำใจหลั่งไหลค่ะไปช่วยเด็กชายคนหนึ่งที่ขอนแก่นนะคะ
เป็นเด็กกำพร้าอายุสิบสองปีน้องเขาต้องชกมวย
เพื่อที่จะหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เก้าขวบค่ะ
คุณครูประจำชั้นได้มีการโพสต์ภาพชุดนักเรียนของน้องที่เห็นแล้ว
น่าเห็นใจมากนะคะคือกางเกงขาดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไม่มีกางเกงใหม่นะต้องใช้เข็มกลัดน่ะเย็บเอาไว้ติดกลัดเอาไว้อะนะคะ
มีการโพสต์ภาพผ่านสื่อโซเทียลขอบริจาคชุดนักเรียนให้กับน้องค่ะ
เป็นภาพที่คนเห็นแล้วเห็นใจจริงๆแล้วก็ส่งทานน้ำใจต้องใช้คำนี้ไปช่วยเหลือน้องกันเยอะเลยนะคะตอนนี้นายกรินทองทวัฒน์เป็นครูโรงเรียนหนองขามพิทยา

ชั้นของน้อง น้องชื่อเด็กชายสมประสงค์วงแดง หรือน้องยันอายุ สิบสอง นะคะ นักเรียนชั้นม หนึ่ง น้องยันเล่าว่าตัวเองเป็นเด็กกำพร้า
เป็นลูกคนที่สามในจำนวนพี่น้องสี่คนพ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่น้องอายุแปดขวบ
จากนั้นเนี่ยพี่สาวก็รับไปอยู่ด้วยด้วยความที่แฟนของพี่สาวเป็นนักมวย
ก็เลยหัดชกมวยตั้งแต่ เก้า ขวบ ก็ตระเวนชกไปตามเวทีชั่วคราวต่างๆค่ะ ตามงานบุญงาน
ประเพณีรวมแล้วเป็นร้อยครั้งได้ค่าตัวในการชกครั้งละห้าร้อยล่าสุดคณะครูดำเนินการเปิดบัญชีให้กับน้องยันนะคะที่ธนาคารกรุงไทยสาขาท่าพระขอนแก่นเลขที่บัญชีนะคะ
เก้า แปด ห้า ขีดห้า ขีดสาม แปด สอง สาม แปด ขีดสอง
บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาท่าพระขอนแก่นนะคะ
ก็เปิดรับเป็นทุนบริจาคสำหรับน้องให้เป็นทุนการศึกษา
น้องยานบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้ความช่วยเหลือยืนยันว่าตัวเองนั้นจะตั้งใจเรียน
ไม่เลิกชกมวยด้วยนะคะเพราะว่าอยากจะเก็บเงินเอาไว้เป็นทุนการศึกษา
ตอนนี้ก็ไปพักอยู่กับเจ้าของค่ายมวย
ค่ะ อยู่ค่ายมวยครับ อาศัยอยู่ค่ายมวย
ทำไมถึงไปอยู่ค่ายมวย พี่สาวได้แฟนเป็นนักมวยครับ
พี่สาวก็เลยเอามาชกมวยครับ ครับ จากนั้นเงินได้เอาไปยังไง
เงินได้ค่าตัวนักมวย ก็เก็บไว้ เป็นทุนการศึกษานี่แหละครับ
เดี๋ยวนี้ หลังจากที่เป็นข่าวมามีผู้บริจาคไปเยอะไหม
ได้เงินเยอะไหม ก็เยอะอยู่ครับ เออตอนนี้ก็เปิดบัญชีแล้ว ครับ
อ่าอยากให้ขอบคุณท่านผู้ใจบุญหน่อยผอกับทุกคนนะฮะ
ขอขอบคุณผอเขต แล้วก็ผอโรงเรียนหนองขามพิทยาคม.
แล้วก็คณะครู จากผู้มีใจบุญทั่วไป แล้วก็ผู้
ผู้ใหญ่ใจ ผู้ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีที่มอบทุนให้ผมครับ ขอบคุณครับ
ดำเนินการหาแนวทางช่วยเหลือจนครูประจำชั้นเนี่ยนำภาพไปโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ก็มีคนมอบเงินช่วยเหลือเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยยันเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบนะคะ
ก็คืออย่างเช่นเขาไปชกมวยกลับมาอย่างนี้

ก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมหน้าถึงบวมหน้าถึงเขียวอะไรอย่างนี้

ทีนี้ชกมวยนี่ได้เท่าไหร่อะไรประมาณไหน

แต่ว่าผมก็ไม่ได้รับเงินตรงนี้โดยตรง

พ่อในที่นี้ก็คือเป็นหัวหน้าค่ายค่ะ

พอดีว่ายันเนี่ยเขามามาที่โรงเรียนหนองขาม
เดียวทีนี้ทางโรงเรียนก็จะให้คุณครูที่ปรึกษาไปเยี่ยมบ้าน
แล้วก็จะมีมาตรการในการช่วยเหลือเด็กค่ะ
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบ
ก็เล่าว่าได้มีการประสานให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วนะคะ
มอบเงินส่วนตัวให้ สามพัน บาท แล้วก็ระดมทุน
จากผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด

นอกจากนี้ก็จะประสานไปยังหน่วยงานระดับจังหวัดค่ะ
เพื่อให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมโดยเฉพาะการสร้างบ้าน
เพื่อให้เป็นที่พักอาศัยด้วยนะคะ